ของสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
แล้วก็มันมีหนังสือที่เขาอ้างว่าออกมาจากกระทรวงมหาดไทย
ให้เฝ้าระวัง สิบ จังหวัดของประเทศที่มีพื้นที่ชายแดนติดกับเมียนมา
เพราะว่าเมียนมาร์เขามีการประบาดรอบสอง
แล้วก็กลัวว่าบ้านเราจะมีการระบาดรอบสองอีกนะครับ

เพราะว่าคำสั่งนั้นเขาบอกว่าเป็นเหตุจำเป็นพิเศษ
ดังนั้นคนที่ได้รับคำสั่งหรือประชาชนบอก
ไม่ใช่สถานการณ์ปกติแล้วหรือเปล่าในเวลานี้นะครับ

ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคลีขันเปิดเผยนะครับว่า
โรงเรียนอานันต์ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่
และโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ตำบลบึงนครอำเภอหัวหิน
ได้มีการแจ้งหยุดการเรียนการสอนจริง
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดกันยายนนะครับ

มีนักเรียนชาติภัณฑ์กะเหลี่ยงและเมียนมาเรียนอยู่ด้วย
อีกทั้งยังพบว่ามีผู้ปกครองเดินทางข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติอยู่
อกจากนี้ที่โรงเรียนอนันต์พบมีนักเรียนบางรายมีอาการไข้
ตรวจสอบพบว่ามีคนในครอบครัวของนักเรียนเดินข้ามแดนจากเมืองมูดงประเทศเมียนมา
และกลับมาฝั่งไทยเมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม
ขณะนี้ทางอสมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ได้มีการควบคุมโรคอยู่ที่บ้านพักนะครับ
และก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีเอกสารอ้างถึงเหตุจำเป็นพิเศษ
บอกแบบนี้เลยที่ต้องปิดโรงเรียนสองโรงเรียน
โดยอ้างถึงโทรสารซึ่งเป็นเอกสารที่ส่วนราชการกระทรวงมหาดไทยส่งมา
แจ้งข้อมูลว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเมียนมา
ว่ามีการเกิดการประบาดระลอกสองตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคม
มีผู้ติดเชื้อจำนวน ห้าร้อยแปดสิบ ราย
ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่อยู่ที่รัฐยักษ์ไข่ที่เมืองชิตเตเว
ดังนั้นโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนของประจวบ
ซึ่งตั้งอยู่ติดชายแดนเมียนมา
ผู้ปกครองเดินทางเข้าออกช่องทางธรรมชาติ
ก็เลยขอปิดโรงเรียนด้วยเหตุจำเป็นพิเศษ
อกจากนี้ในจดหมายเอกสารที่เขาแชร์กันอยู่นะคุณ
ยังมีการคุมเข้มชายแดนสิบจังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นกาญจนบุรีชุมพรเชียงรายเชียงใหม่ตาก

ที่บ้านกุยแห่ที่ตำบลลิ่นถิ่น
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ปิด สาม วันครับที่นี่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง
คือวันนี้ถึงวันที่สามกันยายน
โดยทำการฉีดพ่นทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ
หลังจากพบนักเรียนสามคนสัมผัสใกล้ชิดกับชาวเมียนมานะครับ
ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
มาตามช่องทางธรรมชาตินะครับ
เขาบอกว่ามีชายต่างชาติสองรายอายุ ยี่สิบ ปีกับ สิบเจ็ด ปี
ข้ามช่องทางมายังประเทศไทย
แล้วก็ตรวจพบว่ามีไข้สูง สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุยแหย่แล้ว
แล้วก็เจ้าหน้าที่กำลังเฝ้าระวังแล้วก็มีการตรวจคัดกรองรอบสอง
ส่วนนักเรียนทั้งสามคนของโรงเรียนนะฮะ
โรงเรียนได้สั่งให้หยุดเรียนแล้วก็กักตัวที่บ้าน

เรื่องนี้เมื่อวานเห็นว่ากระทรวงมหาทัยเขาออกมา
ชี้แจงบอกว่าเอกสารที่มีการเผยแพร่
อาจจะมีการเผยแพร่ไปสั่งปิดโรงเรียนจริง
แต่ว่าที่เขาตื่นตกใจไปว่าไม่ใช่สถานการณ์ปกติหรือเปล่า
เพราะว่าในเอกสารเขียนว่าเหตุจำเป็นพิเศษ
ก็กลัวว่าจะมีการประบาดระลอก๒
ทั้งจากเมียนมาแล้วก็มาไทยด้วยหรือเปล่า
เรื่องนี้ทางกระทรวงก็มีการอธิบายว่า
น่าจะเป็นเหมือนข้อมูลที่สื่อสารกันผิดพลาดนะครับ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี

ได้มีการป้องกันแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าประเทศไว้
ทั้งหมดทุกช่องทางแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
เราสามารถที่จะควบคุมได้

ผู้ติดเชื้อรายใหม่ของโลก สองแสนสี่หมื่น กว่าราย
แล้วก็พบว่าที่เมียนมามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดคน
รวมทั้งสิ้นมีผู้ติดเชื้อในเมียนมาแล้ว แปดร้อยแปดสิบสอง คนนะฮะ
ก็เป็นที่ตื่นตระหนกในบ้านเรากับจังหวัดที่ติดชายแดนนะฮะ